ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะด้านหลังนี้โอ้โห
ไปเจอกระโหลกกลางทุ่งนา
คือเขาบอกว่าหมาเนี่ยคาบกระโหลกมา ครับ
แล้วปรากฏว่าพอเข้าไปเนี่ยห่างจากจุดตรงนี้
ไปเจอเป็นศพที่ไร้หัว
ทีนี้เขาก็เลยเอ๊ะนี่โดนอุ้มฆ่าหรือเปล่า
เป็นฆ่าตัดหัวแล้วมาอำพลางศพตรงทุ่งนาตรงนี้หรือยังไง
เหตุสยองขอนแก่นนะฮะ ใช่ค่ะ ผ้าขาวที่คลุมไว้เมื่อสักครู่เนี่ย
อันนั้นคือเป็นศพที่ไม่มีหัว ใช่
แล้วตำรวจสพนศิลาก็ต้องประสานแพทย์เวรมาชนะสูตรนะคะ
มาตรวจสอบศพนิรนามคือเหลือแต่กระดูกแล้วนะ
อยู่ที่ตรงทุ่งตรงนี้ตรงไร่อ้อยที่บ้านหนองแวงน้อย

คือตอนที่ไปเจอศพไม่มีส่วนกระโหลกศีรษะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบรอบพื้นที่ประกอบกับมีหมาเนี่ย
คาบกระโหลกศีรษะไปอยู่ห่างจากนั้นประมาณห้าสิบเมตรอะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอพวกคราบเลือดเปอะพื้นอยู่ด้วยค่ะ
ผ้าห่มแบบเก่าตกอยู่ในไร่อ้อย

ทีนี้พอเอามาเนี่ยทั้งส่วนตัวแล้วก็ส่วนหัวเนี่ย
ก็ต้องเอามาแล้วก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ และนักข่าวอะ ได้รับแจ้ง
จากชาวบ้านหนองแวงที่หมู่สิบบอกว่าศพนี้ไม่แน่ใจนะ
ใช่คมสรรหรือเปล่าคมสรรอายุสี่สิบห้าปี
หายตัวไปหลายวันแล้วญาติมีการประกาศหาในคมสรร
คนซ้ายมือเนี่ยคุณผู้ชม ประกาศหาตามทางโซเชียลเนี่ย
ตั้งแต่ยี่สิบกรกฎาค่ะจนเมื่อวานที่ไปเจอศพ
แล้วพอญาติคิดว่าน่าจะคือศพของนายคมสรร
เราก็เลยไปถามน้าสาวของนายคมสรรค่ะ
น้าบัวเงินน้าบอกมั่นใจนี่ศพหลานฉันแน่เลย
อ้าวคุณน้านะจำอะไรได้ฉันจำผ้าคลุมที่อยู่ในจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วไอ้ตรงนั้นน่ะคมสรรจะไปได้ยังไงมันห่างจากบ้านตั้งสิบเก้าโลมันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่คมสรรถ้าไปตายอยู่ตรงนั้น

เพราะว่ารถทุกคันยังจอดอยู่ที่บ้านครบ
แต่ตัวหลานฉันน่ะคมสรรไปโผล่อยู่ตรงนั้นได้ยังไง

อยากให้เจ้าหน้าที่ชนะสูตรออกมาและอยากดูผลการชนะสูตรค่ะ
ฆาตกรรมกับไผอันนี้ แล้วการที่ร่างกายกับกับหัวมาอยู่คนละที่เนี่ย น่าจะเป็นการฆาตกรรมไหมอะไรเงี้ยคิดยังไงบ้างคะ คิด ว่าคิดว่าสิเป็น ฆาตกรรมล่ะค่ะแต่ว่าฆาตกรรมกับไผอันนี้ อันนี้ยังเป็นประเด็นอีกเพราะว่าแกบ่มี
ผู้ใดที่ว่าเพราะว่าสิได้ขากันจังสินะ การที่ไปไปพบร่างของพี่คมสันตรงนั้นอะในในในคุณน้าคิดว่ายังไงคะแกไปเองไม่มีคนพาแกไปไหม คิดว่าเพราะว่า
เพราะว่าหน้าแถวนั้นเพิ่นว่ามีรถเสียงรถมาจอด ประมาณตีหนึ่งหกทุ่มตีหนึ่ง ของเราก็บอกว่าประมาณไล่ๆกันแต่เราบ่ได้ระบุวันที่ให้ เราบอกว่ามันสิมีรถมาจอด ของวันที่เท่าไหร่คะ
เนี่ยน้าบอกด้วยนะคะบอกปกติหลานชายไม่เคยไปเที่ยวทางนั้นเลย

ส่วนใหญ่หลานก็จะอยู่ในที่นาตัวเองในหมู่บ้าน
ห่างจากจุดที่เจอศพนั้นสักสิบโลได้ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่ากุญแจของรถทั้งสามคันก็ยังอยู่ครบ
อีกอย่างหนึ่งหลานเป็นคนเก็บตัวตลอดเวลา
อันนี้คือสิ่งที่น้าเชื่อว่าหลานโดนฆ่านะคะ
แต่ถามว่าครอบครัวของคมสรรเชื่อแบบน้าทุกคนไหม
ก็ไม่ค่ะเสียงแตกส่วนหนึ่งคิดว่าเป็นการฆาตกรรม

รอไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าศพที่เจอนั้นอาจจะใช่คมสันหรือเปล่า
เดี๋ยวรอผลชนสูตรจากเจ้าหน้าที่ก่อน
อย่างน้องสาวของนายคมสรรบอกว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าเป็นศพของพี่ชายจริง
ยังไงก็ต้องรอผลการพิสูจน์อัตลักษณ์ของศพนั้นก่อนนะคะ
แล้วเราก็ถาม ถามน้องไปด้วยว่าเอ๊ะพี่ชายเนี่ยมีประเด็นขัดแย้งอะไรกับบุคคลอื่นไหม
บอกว่าไม่เคยเห็นพี่จะไปมีเรื่องมีราวกับใคร
แต่ว่าโอเคพี่น่ะชอบกินเหล้าชอบกินเหล้าประจำ
และปกติพี่ก็ไม่ยุ่งอะไรกับใครด้วย

ยังไงเดี๋ยวรอผลพิสูจน์จากทางโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะครับ